เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราววัฒนธรรมประเพณีกันคุณผู้ชม
เป็นงานประเพณีโขลกแป้งขนมจีน เป็นประเพณีเลย
ใช่เป็นประเพณีที่จัดต่อเนื่องมายาวนานนับร้อยปีแล้วค่ะ
เป็นประเพณีที่จัดขึ้นในวัดสว่างอารมณ์ อ่างทองถูกต้อง จังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านในตำบลสามงามแล้วก็ตำบลบ่อแร่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ก็กำลังช่วยกันโขลกแป้งขนมจีนกันอย่างสมัครสมานสามัคคีแบบที่เห็นกันอยู่นี้นะคะ
ภายในวัดสว่างอารมณ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีงานบุญโขลกแป้งขนมจีน
ที่สืบทอดกันมาจนกลายเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่อยู่คู่วิถีชุมชนมายาวนานร้อยปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อพุทธจันทโชโตอดีตเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ค่ะ
งานบุญโขลกแป้งขนมจีนนะคะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านในชุมชน
ที่มีการพร้อมใจกันออกมาช่วยกันคนละไม้คนละมือเลยนะคะโอ้โห
ดูสิคะวิธีการทำคือสับให้มันละเอียดก่อน
ใช่คุณป้าปฐุมศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบเก้าปีเขาเปิดเผยถึงวิธีการทำขนมจีนแบบโบราณ
คือสมัยนี้ขนมจีนก็จะเป็นแป้งสดใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นขนมจีนแป้งหมัก
เพราะว่าจะต้องหมักแป้งโดยใส่ถุงพลาสติกมัดปากถุงเอาหินทับ
ราดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น นำไปโม่ต่อ มันก็จะแข็งอะสิ
แล้วก็ยีด้วยมือให้มันเป็นเนื้อแป้งออกมาเนี่ยคุณจากนั้นนำไปใส่โอ่ง
ทิ้งให้แป้งเป็นตะกอนตกตะกอนอีกสองคืน โอ้นานอยู่นะ
ยังไม่เสร็จนะคะคุณค่ะพอตกตะกอนสองคืนแล้วก็เท
เทน้ำใสออกเพื่อตักแป้งใส่ถุงผ้าหนาเอาหินทับให้แห้งอีกรอบหนึ่ง
นำแป้งออกมาปั้นเป็นลูกกลมก่อนพอปั้นเป็นลูกกลมเสร็จ
ต้มในน้ำเดือดแช่น้ำเย็นจึงจะนำไปตำแล้วก็โขลก
หรือว่าเอาเข้าเครื่องนวดอีกทีนึงหลังจากนั้นกรองด้วยผ้าขาวบาง
แล้วก็มาโรยให้เป็นเส้นตักออกมาล้างน้ำจับให้เป็นจับนะคะ
แล้วก็ใส่กระจาดรองด้วยใบตองคลุมด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดกันเส้นแห้ง

ใช่ไหม มันไม่ได้หรอกขนาดนี้แล้ว พิถีพิถันมาก
ใช่ค่ะรายละเอียดเขาเยอะมากเลยนะคะ
ด้านพระครูโอภาษธรรมาพิรมโชติปัญโยอายุห้าสิบเจ็ดปี
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์เจ้าคณะตำบลโพรังนก
ท่านก็บอกว่างานบุญโขลกแป้งขนมจีนจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลย
เพื่อสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม
อีกทั้งยังเป็นการช่วยชาวบ้านให้ได้ร่วมแรงร่วมใจ
กันกลายเป็นความรักความสามัคคีของคนในชุมชนนั่นเอง
เดี๋ยวต้องเล่าถึงที่มาที่ไปของประเพณีนี้ให้ฟังคุณผู้ชม
คือการเริ่มต้นของประเพณีนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
เรือเนี่ยล่มก็เลยทำให้ข้าวสารเนี่ยมันเปียก

หลังจากนั้นเขาก็เลยนำข้าวสารที่เปียกไปหมักเอาไว้
เพื่อที่จะไปทำแป้งขนมจีนนี่แหละค่ะ
นั่นคือที่มาที่ไปของขนมจีน พอทำแป้งขนมจีน
แล้วก็ไปถวายพระไปแจกจ่ายชาวบ้านประชาชน
และนี่แหละก็เลยเป็นประเพณีงานบุญโคลกแป้งขนมจีน
ทอดต่อเนื่องยาวนานเป็นร้อยปีแบบนี้
แล้วก็คาดว่าจะจัดต่อเนื่องไปอีกเป็นร้อยพันปี

เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ยังมาร่วมแรงร่วมใจกันทำอยู่
ขนมจีนก็เอาไว้กินในงานมงคลต่าง

เพราะเหมือนกับเป็นเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับความยาวของเส้น
จะได้ต่อเนื่องกันไปยาวนะคะ